คุณผู้ชมครับหลายคนคงเจอแบบผมแบบนี้นะครับ
ฝนตกต่อเนื่องฟ้าร้องฟ้าผ่าจะเดินทางออกไปไหนมาไหน
หวาดเสียวเหลือเกินแน่นอนครับ
หลายพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยเจอแบบนี้
และวันพรุ่งนี้คงต้องเตรียมเจอแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องของพายุจ่ามี
สรุปแล้วฝนตกเยอะแบบนี้เพราะพายุลูกนี้หรือเปล่า

ถ้าหากเราตรวจสอบสถานการณ์สภาพอากาศตอนนี้นะครับ
เพราะว่าปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา

ว่าจะเป็นกระแสลมจากฝั่งอันดามัน
ก็คือมรสุมฤดูฝนที่พัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อีกกระแสลมที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือกระแสลมจากทางทิศใต้นะครับ
ผ่านเข้ามาบริเวณอ่าวไทยแบบนี้นะครับ
สองกระแสลมนี้มาจากทะเลนะครับจึง
มาพร้อมกับความชื้นที่อุณหภูมิสูงอากาศเรร้อนอบอ้าวครับ
ส่วนจามีอยู่นี่ครับยังอยู่ไกลอยู่นะครับ
จะไม่ได้มีผลต่อกระแสลมเมืองไทยของเราโดยตรงนะครับ
แต่ว่าการหมุนของพายุจ่ามีเนี่ยนะครับ

จากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แถวบริเวณจีนเนี่ยนะครับที่ตอนนี้อากาศเย็นเลยทีเดียวนะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงแผ่มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน

มาเจออากาศร้อนอบอ้าวความชื้นเยอะ
จึงทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นนี่คือภาพรวมของสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานะครับ
จึงทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ดังนั้นมีหลายจุดเลยทีเดียวที่ต้องระวังฝน
เหนือครับส่วนใหญ่บริเวณทางตอนล่างของภาคอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อุณหภูมิในช่วงกลางวันค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
เช่นเดียวกับภาคอีสานนะครับตอนบนไม่เจอเยอะเท่าไหร่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็เน้นบริเวณทางตอนล่างของภาค
จุดที่ต้องระวังฝนหน่อยก็คือบริเวณจังหวัดบุรีลำศรีสะเกดนะครับสุรินทร์
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือบริเวณจังหวัดสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีสมุทรสงครามนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกนะครับพื้นที่ที่ต้องระวังฝนก็คือจังหวัดฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีหลายจังหวัดนะครับสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดเดิมนะครับภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
กรุงเทพมหานครยังคงเจอฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่
นี่คือสิ่งที่จะต้องเผชิญต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากนี้กลุ่มฝนจะค่อยขยิบขึ้นไป
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยได้หายใจหายคอกันบ้างนะครับ
ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพดีนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ